แต่ยังมีเรื่องแปลกอีกเหมือนกัน
นั่นเรื่องของโอ่งค่ะโอ่งมังกรที่เราเอาไว้ใส่น้ำนี่แหละ
แต่ที่แห่งนี้เขาเอาโอ่งมังกรมาทำเป็นระคังยักษ์ใหญ่แบบนี้ค่ะ

ใหญ่ยิ่งยิ่งใหญ่จริง งานใหญ่จริงคุณชิสา
ถูกต้องแล้วเป็นหอระคังโอ่งมังกรค่ะ
ที่ประกอบไปด้วยโอ่งลูกเล็กลูกใหญ่จำนวนกว่า เจ็ดพันห้าร้อย ใบ

พันห้าร้อย โอ้โหเยอะนะ

จริงแล้วก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์โดดเด่น
ของที่วัดตระคองตำบลงัวบาอำเภอวาปีปฐุมจังหวัดมหาสารคามค่ะ

เป็นปฏิมากรรมชิ้นเอกแห่งเดียวในไทยล่ะค่ะ
ที่มีการนำโอ่งมังกรมาสร้างเป็นหอระคัง

ขึ้นไปดูข้างบนได้เลยแล้วทุกอย่างทุกส่วนเนี่ยแทบจะมาจากโอ่งมังกรทั้งนั้นเลย

เรื่องนี้เราไปสอบถามค่ะจากพระอธิการอดุลชยานนโท
เจ้าอาวาสวัดตระคองโคกไร่
ท่านบอกว่าหอระคังโอ่งมังกรเนี่ยออกแบบมาจากท่านเจ้าอาวาสองค์ก่อนที่ท่านยังคงอยู่
ซึ่งตอนนี้ท่านมรณภาพไปแล้วเนี่ยนะคะ
หลังจากนั้นพระลูกวัดและญาติโยมก็ช่วยกันก่อสร้างจนแล้วเสร็จ

ความสูงของหอระคังโอ่งมังกรเนี่ยสิบห้าเมตรนะคะ
สูงขึ้นไปแบบนี้ส่วนด้านล่างเป็นที่ตั้งของกลองขนาดใหญ่
ด้านบนแขวนระคังสมัยโบราณเอาไว้นะคะ
ปัจจุบันหอระคังแห่งนี้ใช้อยู่นะคะ
ใช้ตีบอกเวลาเนี่ยยามเช้ายามกลางวัน
ตีบอกเวลาให้พระท่านได้ปฏิบัติกิจของสงฆ์ให้ชาวบ้านได้รับรู้
ครับแล้วก็ถือว่าเป็นการทำเพื่อให้เกิดประโยชน์ของชุมชน
หอระคังแห่งนี้ใช้เวลาก่อสร้างหนึ่งปีด้วยงบประมาณหกแสนบาทนะคะ
ซึ่งแนวคิดการใช้โอ่งมังกรมาก่อสร้างหอระคังเนี่ย
เหตุผลก็คือว่าโอ่งมังกรมีลายสวยงาม
มันมีลวดลายในตัวใช่ไหม
แล้วภายในโอ่งเนี่ยมันยังมีช่องว่างสามารถเก็บเหรียญวัตถุมงคลที่ญาติโยมเนี่ยมาร่วมทำบุญด้วย
ก็เลยถือว่าเป็นการนำของที่มีคุณค่าอยู่แล้วมาทำให้เกิดประโยชน์มากขึ้นไปอีก
และที่สำคัญคือเป็นการสร้างหอระคังที่ไม่เหมือนที่ไหนด้วย
เป็นเอกลักษณ์ว่าเวลาตีระคังแล้วจะกังวานขึ้นไหม

เวลาเราอยู่ในโอ่งเราแอบไปร้องเพลงในโอ่ง
ใช่ไหมมันจะเสียงกล้องดังเลยนะ

ว่าเนี่ยเวลาตีละครั้งอย่างนี้แล้วเสียงที่อยู่แบบโอ่งล้อมรอบอะ
ระคังจะกังวานดังขึ้นไหม

แล้วถ้ามันเจ็ดพันห้าร้อยใบอะ เออ คือต้องดังให้เขา เออ
เจ็ดพันห้าร้อยใบ

ชาวบ้านใครอยู่แถวนั้นคอมเมนต์มาไลน์มาคุยกันหน่อยนะคะ